สวัสดีค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้จะเป็นช่วงเวลานาทีทองของฝนฟ้าขนองค่ะ
จะเกิดขึ้นในหลายจังหวัดโดยเฉพาะห้าสิบสองจังหวัดต่อไปนี้

เนื่องมาจากว่าตอนนี้นะคะมีปัจจัยของอากาศที่ทำให้เกิดการแปรปรวน
เนื่องจากว่ามีทั้งลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้
และมวลอากาศเย็นจากจีนลงมาด้วยค่ะ
ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก

ต้องเฝ้ารับมือกับฝนตกลมพัดแรงค่ะ
รวมไปถึงเรื่องลูกเห็บตกก็อาจจะมีได้ในหลายพื้นที่นะคะ
สำหรับภาคเหนือเช่นเชียงรายพยาวน่านแพร่สุโขทัยค่ะ
อีสานเช่นหนองคายอุดรธานีขอนแก่นกาลสินอำนาจเจริญ
ภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏลบบุรี
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันก็ตกมากหน่อยนะคะ
ซึ่งฝนเนี่ยก็จะตกช่วงนี้มาก
บางพื้นที่เช่นระนองภูเก็ตพังงากระบี่นั่นเองนะคะ
ปัจจัยลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นพัดขึ้นมาบริเวณภาคกลาง

ฝนจะตกแบบนี้และจะเบาในวันศุกร์

อย่างไรก็ตามติดตามข้อมูลต่าง

รู้ก่อนร้อนหนาวและกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ